ช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวกันต่อจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานวัดซะหน่อย
เป็นงานฉลองสมโพธิพระอุโบสถที่จังหวัดเชียงใหม่
เวลาไปงานก็จะมีพวกเกมให้เล่นสอยดงสอยดาวเล่นอะไรกันไป

แต่ว่างานวัดครั้งนี้มันกลายเป็นเหตุตะลุมบอลนะครับ

วัยรุ่นสองฝ่ายนะครับนับร้อยร้อยคนครับ
ตะลุมบอลกันกลางงานวัดนะครับ

กลายเป็นแบบเละหมดเลย

ตะลุมบอลกันในงานสมโพธิพระอุโบสถ
อำเภอเชียงดาวที่เชียงใหม่นะฮะระหว่างที่เหตุการณ์มันเกิดอย่างที่เราได้ยินสักครู่เนี่ย
มีเสียงดังปั้งขึ้นมามันเสียงปืนหรือว่าประทัดก็ไม่ทราบเหมือนกัน
คนก็ร้องกรี๊ดกันแล้วก็หลบกันใหญ่กลัวโดนลูกหลงนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเบิร์ตมือกีต้าเนี่ยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นมือกีต้าของวงรำวงที่เขาไปร่วมงาน
เนี่ยฮะเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะระหว่างเกิดเหตุทางคณะกรรมการวัดเนี่ย
นะฮะเขาก็มีการจัดมหรสบสมโพธิเป็นรำวงย้อนยุคนะก็เอาคณะชื่อดังมาคณะโบแดง
มีวัยรุ่นหลายหมู่บ้านก็เดินทางไปเจอกันที่งานนี้ไปร่วมงานก็ไปลำวงไปเล่นกงเล่นเกมสอยดาวกันไปนะครับ
พ่อแหม่วัยรุ่นคนละหมู่บ้านมาเจอกันบางทีมันไม่ถูกหน้ากันนะฮะ โอ้ดูสิ
เละไปหมดเละไปหมดเลยพอมาเจอกันอ้าวสิฮะมาเจอหน้ากันก็กระทบกระทั่งกันไป
ใครพวกมากกว่าก็ลุมกันไปตะลุมบอลทะเลาะวิวาดกันเป็นระยะนะครับ
ก่อนที่งานจะเลิกก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยกระทบกระทั่งกันอีกครั้งหนึ่ง
ยกพวกตีกันอีกชาวบ้านก็หนีกระเจิงกันคนละทิศคนละทางนะครับ
หลังเกิดเหตุชุดรักษาความสงบเรียบร้อยพยายามเข้าไปคุมสถานการณ์
แต่ว่าวัยรุ่นมันเยอะเหลือเกินครับ คือเจ้าที่มีน้อยกว่า
วัยรุ่นมีเยอะทำให้การระงับเหตุนั้นลำบากมาก
แต่สุดท้ายก็มีการแยกย้ายกันหลบหนีไปมีคนเจ็บสองคน
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงดาวแต่วัยรุ่นนะคุณผู้ชมเชื่อไหม
ตามไปทำร้ายกันต่อที่โรงพยาบาลนะครับ ยังไม่พอนะฮะ โอ้โห
รบพอเองถูกห้ามก็ถูกทำร้ายซ้ำไปอีกครับ นะฮะ
บาดเจ็บไปด้วยทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปสอบถาม
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ยปาระเป็นผู้กำกับการสพเชียงดาวบอกว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังสอบสวนจากคลิปที่เราเห็นเนี่ย
ว่าวัยรุ่นเป็นกลุ่มไหนเป็นใครบ้างใครเป็นคนก่อเหตุ
นะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคนที่เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนก็ต้องรอให้มีการไปแจ้งความก่อนถึงจะดำเนินคดีกันต่อนะครับ
โอ้โหเป็นร้อยคนแบบนี้ ต้องให้เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคยเปิดให้ดู อืม
มีเจ้าหน้าที่คอยไปห้ามคนตีกันในงานดีแบบนี้
เอากระบองไปฟาด ตีใช่ไหมตีกลับไปเลยแบบนี้นะฮะ
ไม่ได้งานเขาจัดมาเพื่อความสุขให้คนในพื้นที่ทำบุญ
งานบุญกลายเป็นงานบาปแบบนี้นะคะ